มาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
หนุ่มส่งน้ำแข็งค่ะโมโหถือมีดดาบเข้าไปกวัดแกว่ง
อยู่ในโรงงานคู่แข่งนะคะไปถามหาคนที่ขายน้ำแข็ง
ตัดราคาตัวเองแต่ว่าสรุปสุดท้ายก็ไม่เจอหรอกนะ
แต่ว่าคนที่อยู่ในโรงงานน้ำแข็งเขาตกอกตกใจกันนะคะ
แถมผู้ชายคนนี้นอกจากจะถือมีดดาบเข้าไปแล้ว
ยังไปผลักอกตำรวจที่เข้ามาดูเหตุการณ์ด้วย

นี่คือผู้ชายคนนี้ที่ก่อเหตุนะคะ
คือตอนแรกเขาเดินลงไปจากรถซึ่งเป็นรถส่งน้ำแข็งของเขาเนี่ย
เขาเดินไปตัวเปล่านะพอเห็นตำรวจเนี่ยเข้า

ตำรวจสายตรวจก็เข้ามาตรวจจุดที่เขาได้รับผิดชอบเนี่ย

ถอยออกไปเหมือนจะกลับไปนะ
แต่สรุปสุดท้ายไม่กลับค่ะเหมือนไปตั้งหลัก

พอเข้ามาทีนี้ลงมาพร้อมอาวุธเป็นมีดดาบ
ถือลงมาแบบนี้ตำรวจก็พยายามเข้าไประงับเหตุ
แต่ว่านี่ค่ะถูกผลักอกไปหนึ่งครั้ง
ตำรวจก็เริ่มที่จะเอากระบองออกมาแล้วนะคะ
สรุปสุดท้ายผู้ชายคนนี้ค่ะได้มีดดาบจากรถของตัวเอง
พยายามที่จะเดินเข้าไปในโรงงานเลี่ยงตำรวจเข้าไป
แต่ว่าตำรวจก็ไม่ได้เข้าไปตะครุบตัวเลยนะคะ

แล้วเขาก็เดินเข้ามาในโรงงานคนที่อยู่ในโรงงานตกอกตกใจยืนนิ่งกันนะคะ

สรุปสุดท้ายแล้วค่ะผู้ชายคนนี้ ถือมีดดาบเนี่ยวนไปวนมา
ถามหาแต่คู่กรณี
ล่าสุดวันนี้นะคะตำรวจสพน้ำพองเรียกตัวผู้ก่อเหตุก็คือ
นายพินิษฐ์สำมิตรอายุสี่สิบสามปี

มากับพวกอีกหนึ่งคนคือนายทองสุกเบ้าเฮือง

ตำรวจนำตัวทั้งสองคนมาสอบปากคำนะคะ
รวมทั้งแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันบุกรุกเคหสถาน

โดยมีอาวุธร่วมกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป
ทำให้เสียทรัพย์ด้วยผู้ก่อเหตุคือนายพินิจเนี่ยเล่าว่า
ตอนที่ตัวเองไปส่งน้ำแข็งที่อำเภอเขาสวนกวางเกิดเหตุทะเลาะวิวาท
กับพนักงานส่งน้ำแข็งคู่กรณีก็คือพนักงานส่งน้ำแข็งของโรงงานแห่งนี้แหละ
เคลียร์ไม่ลงตัวเกี่ยวกับเรื่องของจำนวนกระสอบน้ำแข็ง
ที่ต้องไปส่งที่ร้านหนึ่งและปรากฏว่ามีการขายตัดราคากัน
ตัวเองก็เลยไม่ได้ทำยอดตามที่ตั้งใจเอาไว้นะคะก็เห็นรถน้ำแข็งคันหนึ่งจอดอยู่
จำชื่อไว้แล้วก็ขับตามหาสรุปมาเจอโรงงานคู่กรณีพอดีนะคะ
ก็เลยลงมาหวังจะมาทำร้ายคนที่มาขายตัดราคาตัวเองถามว่าทำไม
มาคุยดีได้ไหมทำไมต้องหยิบมีดมาด้วยนะคะ
เขาบอกว่าตอนลงมาเห็นคนเยอะอยู่กันทั้งโรงงานเลย
ก็เลยหยิบมีดมาด้วยหวังที่จะป้องกันตัวเขาบอกแบบนี้นะคะ
ตำรวจก็เลยเข้าไปพูดคุยกับทั้งนายพินิษฐ์และนายทองสุก
ฟังเสียงผู้กำกับสพน้ำพองพูดคุยช่วงนี้ค่ะ
เขามาเทน้ำแข็งผมเต็มนี่น่าจะหัวไว้ให้ผมสักสองสองสอง
ก็ยังดี เหมือนที่เขาอธิบายแล้วแหละ
ก็คือมีอยู่ร้านหนึ่งเวลาเราไปร้านอาหารมันจะมีถังน้ำแข็งตั้งอยู่ใช่ไหมคะ
เขาไม่ได้บอกว่าเป็นถังน้ำแข็งของใครมันเป็นถังน้ำแข็งรวม
และทีนี้เวลาเขาสั่งน้ำแข็งเขาสั่งน้ำแข็งมาจากหลายร้าน
หลายร้านก็เอามาเทถังเดียวกันรวมกัน
แต่ปรากฏว่าบริษัทของเขาไปช้ากว่าเพื่อน
ถังน้ำแข็งมันเต็ม เขาก็เลยไม่สามารถเอาน้ำแข็งที่ขับรถไปจากโรงงานเนี่ย
เทได้หมดเขาก็เลยบอกว่าอ้าววันนี้ก็ไม่ได้ตามเป้าอะสิ
ก็เลยเกิดความโมโหขึ้นจริงเนี่ยประเด็นหลักเลยนะ
ไม่น่าจะใช่เรื่องนี้หรอกน่าจะเป็นเรื่องของการตัดราคากันมากกว่า
เรียกได้ว่าเป็นศึกโรงงานน้ำแข็งเนี่ยนะคะน้ำจุดเกิดเหตุเนี่ย
คือโรงงานน้ำแข็งคิงน้ำพองคนที่ขับรถเข้ามาเนี่ย
เป็นพนักงานของโรงงานน้ำแข็งสมชัยเขาบอกว่าก็เนี่ย
คือโรงงานคิงน้ำพองเนี่ยขายสามห้าสี่สิบ
แต่โรงงานสมชัยขาย ยี่สิบสาม บาท
แล้วทำไมเขาถึงส่งไม่ได้ขนาดเขาขายถูกนะ
คิงน้ำพองบอกว่าเอ้าก็เขาบริการดีเนี่ย
ทีนี้เขาก็เลยเกิดการเขม่นกันเขม่นกันตั้งแต่ ยี่สิบสาม กันยา
แต่เรื่องนี้มันมาเกิดคือ ยี่สิบห้า กันยา
ณจุดเกิดเหตุก็คือโรงงานน้ำแข็งคิงน้ำพอง
เรื่องนี้ตำรวจนะคะก็บอกว่า ผู้กำกับเนี่ย
ต้องมาเจรจาด้วยตนเองนะเหมือนภาพสักครู่เนี่ย
ก็ได้มีการตักเตือนไปทำแบบนี้มันไม่ถูก
ขายของตัดราคากันเนี่ยและจะมาใช้วิธีการนักเลงเนี่ย
ตัดสินปัญหาไม่ได้นะคะซึ่งเบื้องต้น
นายพินิจพอฟังแบบนี้ก็ถือว่ารับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
เพราะว่าภาพมันชัดเจนนะคะเป็นคนที่ลงมือเอง
ส่วนเพื่อนอีกคนนึงบอกว่ามาเป็นเพื่อนเท่านั้น
ไม่ได้ก่อเหตุแต่อย่างใดนะคะ